มาถึงการออกรางวัลที่หนึ่งของงวดล่าสุดหนึ่งกันยายนเมื่อวานนี้หน่อยค่ะมันกลายมาเป็นกระแสฮือฮาเหลือเกินเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันออกเลขเบิ้ลมาห้าตัว ครับ
นั่นเองตอนแรกที่ออกรางวัลมาเนี่ยนะคนก็ฮือฮากันใหญ่เลยอะ
ดิฉันได้คุยกับคุณสืบสกุลคุณสืบสกุลไปออกรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปรายงานถ่ายทอดสด
คุณสืบสกุลบอกว่าโอ้โหบรรยากาศในห้องถ่ายทอดสดนะพอประกาศปั๊บทุกคนมีเสียงฮือแล้วก็มาถามด้วยว่านี่จริงหรือเปล่า
เอานี่มันล็อกหรือเปล่าเอาจริงทำไมมันเบิ้ลหลายตัวจัง
ใช่แต่ทีนี้คุณผู้ชมโอกาสที่มันจะเกิดเลขเบิ้ลแบบนี้จริงมันเป็นโอกาสปกติที่มีโอกาสจะเกิดได้
คือมันเท่ากันกับเลขอื่นๆล่ะค่ะก็คือหนึ่งในล้านเขามีการคำนวณให้เห็นด้วยนะว่าความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ก่อนอื่น
ดิฉันอยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศช่วงนั้นว่าบรรยากาศสดๆตอนออก รางวัลเป็นยัง ไงค่ะ เก้าเก้า เก้า เก้าเก้าเก้าเจ็ดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลสิบสาม เลขที่ออก เก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดฟังอีกครั้ง
เป็นการประกาศผลรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกพอจบปุ๊บโอ้โห คนแบบ เออ ฮือฮากันใหญ่เลย เอา
คุณผู้ชมทวนให้นิดนึงแล้วกันค่ะสำหรับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะคะเลขที่ออกคือเก้า
ส่วนเลขหน้าสามตัวเนี่ยเจ็ดสองห้ากับหกสามหก ครับ
แล้วก็เลขท้ายสามตัวเนี่ยก็คือเก้าห้าเจ็ดกับสามสี่
แล้วก็เลขท้ายสองตัวคือเก้าแปดคุณทัศนัยถูกอะไรบ้างนะ
ถูกเลขท้ายสามตัวกับเลขท้ายสองตัว

แต่คุณพอสิ้นเสียงประกาศรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคนก็ฮือฮากัน
คือคนบอกว่านี่เป็นเลขรางวัลที่หนึ่งที่แปลกที่สุดแล้ว
แต่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
คือพาคุณผู้ชมไปย้อนดูในรอบสิบปีที่ผ่านมา
จริงมันมีเลขแปลกคือเลขเบิ้ลแบบนี้
เลขสวยแบบนี้ออกอยู่หลายงวดเหมือนกันนะ
เดี๋ยวย้อนดูหน่อยเห็นไหมคุณผู้ชมงวดวันที่สิบหกพฤษภาปีห้าสอง
อันนั้นออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งนี่ก็สวย
งวดหนึ่งมิถุนายนห้าสองออกเจ็ดเจ็ด
งวดหนึ่งสิงหาคมห้าสามออก
ก็มีเลขเบิ้ลแบบเลขตองเลขศูนย์
ส่วนงวด สิบหก พฤศจิกายน ห้าสี่ ออก เก้า

ไปดูกันต่อนี่งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหกก็มีเหมือนกัน

แล้วก็ล่าสุดที่ช็อกคอลอตเตอรี่ไปเมื่อวานนี้
กันยายนเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดใช่ไหม
คือถ้าเกิดพูดในแง่ของคนที่ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

มันคงไม่มีโอกาสที่จะมาออกซ้ำอะไรแบบนั้นหรอก

วกศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรอย่างนี้นะคนก็จะไม่ซื้อกัน

หน้าอะไรก็ช่างเขาผมอยากได้เลขท้ายอะไรแบบนี้
คุณผู้ชมแต่เอาจริงนะพูดถึงพอหลังจากออกรางวัลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยของทนายรณรงค์เป็นยังไงคะ
อัตราการออกรางวัลเก้าเก้าเก้าเก้า
เก้าเจ็ด โอกาสออก
ปี สองร้อยสามสิบสองปีจะมีสักครั้งหนึ่ง
นี่ไง นี่ไงทนายรณรงค์นะคะ ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
แต่เห็นตัวเบอร์เรอเลยว่าเฟล Fail.
แล้วบอกด้วยว่าโอกาสในการออกรางวัลเนี่ยเลขแบบนี้โอกาสออกเนี่ยคือ สองร้อยสามสิบสอง ปีจะมีสักครั้งหนึ่ง
ทีนี้ก็มีการโพสต์ในเฟซบุ๊กด้วยนะเหมือนกับอยากเรียกร้องให้ตรวจสอบอุปกรณ์การออกรางวัลน่ะ
เพราะว่าเชื่อว่าอัตราการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขแบบนี้เป็นอัตราที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
คือทนายรณรงค์บอกว่ารางวัลที่หนึ่ง
เลข เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด เนี่ยจะออกก็คือ สองร้อยสามสิบสอง ปีครั้งหนึ่ง
คืออันนี้จริงทนายเขาก็เอามาจากการวิเคราะห์ของเพจคณิตศาสตร์
ที่ชื่อว่าคณิตศาสตร์อย่างที่ควรจะเป็น
คือเขาเขียนวิเคราะห์เอาไว้คุณผู้ชมจริงก็โพสต์เอาไว้ยาวประมาณนึงนะ
แต่อธิบายแบบละเอียดเลยค่ะ
วิเคราะห์ตามทฤษฎีความน่าจะเป็น
คือดิฉันสรุปให้คุณผู้ชมฟังง่ายว่าโอกาส
รางวัลที่หนึ่งจะออกหมายเลขใดก็ตาม
รวมถึงเลขที่ออกในงวดนี้ เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เจ็ด เนี่ย
จริงมันมีค่าเท่ากัน
คือโอกาสในการออกเนี่ยหนึ่งในล้าน
มันเหมือนกันกับหมายเลขอื่น
โอกาสที่หมายเลขอื่นจะออกก็หนึ่งในล้านเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดว่าจะไปคำนวณเฉพาะเลยนะ
เฉพาะหมายเลขที่ออกซ้ำกันห้าตัวเลข

มันเบิ้ลกันห้าตัวเรียงติดกันแบบนี้ค่ะ
มีโอกาสเกิดขึ้นได้เท่ากับ เก้า ใน ห้าหมื่น
หรือว่าโอกาสที่จะเกิดเนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด เท่านั้น
แล้วพอเอาโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาคำนวณเป็นระยะเวลา
เท่ากับว่าจะต้องมีการออกรางวัลสลากเนี่ย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก งวด
ถึงจะมีโอกาสที่จะออกเลขเบิ้ลห้าตัวเรียงติดกันได้หนึ่งงวด

ก็เลยเป็นที่มาของการคำนวณไงว่าเลขสองร้อยสามสิบสองปี
แล้วจะออกเป็นเลขแบบนี้ได้ครั้งหนึ่งเพราะอะไร
เพราะว่าโอกาสที่จะเกิดเลขเบิ้ลห้าตัวเรียงติดกันหนึ่งงวด
มันจะต้องออกสลาก ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก งวด
ก็เลยเอา ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก งวดเนี่ยไปดูว่ามันคือกี่ปี
ก็ไปบวกลบคูณหารได้ สองร้อยสามสิบสอง ปีนั่นเอง
แต่ทีนี้มันก็กลายมาเป็นกระแสนะคุณทัศนัย

จริงมันเกิดคำถามนะว่าเลขอย่างนี้อยากดูหน้าคนที่ซื้อหน่อย

แล้วก็มีเยอะด้วยค่ะคุณผู้ชม
เท่านั้นไม่พอพอคนไปโยงกันเนี่ย
มันมีภาพเรือดำน้ำคุณทัศนัยจำได้ใช่ไหม

คำถามคือของจริงหรือของปลอม
คือเรื่องนี้ค่ะในเลขที่มันปรากฏ
ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วภาพนี้เป็นภาพตัดต่อนะคุณผู้ชม
อันนี้คือตัดต่อแต่ขอดูภาพของจริงหน่อยค่ะ
ภาพของจริงมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคือนี่ อันนี้คือของจริง นี่
คือเรือดำน้ำนี้ตอนแรกที่ข่าวออกไปบอกว่านี่คือเรือดำน้ำที่ไทยสั่งซื้อจากจีน
แล้วก็มีตัวเลขเนี่ยเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด คนก็คือฮากัน
แต่นี่คือภาพจริงภาพจริงเนี่ยเป็นเรือดำน้ำจากสิงคโปร์
คือเขาทำพิธีเปิดตัวเป็นเรือดำน้ำรุ่นใหม่
ที่มีการออกแบบจากเรือดำน้ำรุ่นส่งออกของเยอรมัน
ก็กลายมาเป็นรูปนี้นะคะคุณผู้ชมให้ดูนะ
สรุป ภาพจริงเป็นเรือดำน้ำสิงคโปร์ที่ไม่มีตัวเลข
ภาพต้นฉบับอยู่ฝั่งซ้ายนะแต่ภาพตัดต่อที่คนไปแชร์กันเนี่ย
คือฝั่งขวาไม่ได้เกี่ยวกับเรือดำน้ำจากจีนแต่อย่างใดเลย
สุดท้ายแล้วมันก็ออกไปแล้วถึงแม้มันจะเกิดขึ้นยาก
แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วมันมีโอกาสเป็นไปได้เสมอ
ถึงแม้มันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตามที
เขาก็มีคนโชคดีไปแล้วมีคนหนึ่งอยู่ที่ใต้นะ
สิบใบหกสิบล้าน คืออันนั้นเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
ว่าจะต้องซื้อเลขเรียงกันคือจะเอาแค่เก้า
ใช่ฝันเห็นหลวงปู่ทวดรุ่นสองสี่เก้าเจ็ดก็เลยไปซื้อได้ไปหกสิบล้าน
ยินดีกับทุกคนที่โชคดีแล้วกัน